ต่อกันที่ข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันบ้างครับ

นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมของทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ก่อนไปแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบแรก
ส่วนนักกีฬาที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้
ทั้งแนนทัศน์ดาวนึกแจ้งชมพู่พรพันธ์เกิดปราเตย
หัทยาบำรุงศุกร์และบีมพิมพิชยากกรำนะครับ
หากไม่พร้อมเต็มร้อยเนี่ยทางสมาคมจะไม่ส่งนักกีฬาไปแข่งขัน
เนื่องจากห่วงเรื่องของสภาพร่างกายของนักกีฬาในระยะยาวถ้าพลาดในรอบนี้
ยังไงซะก็ยังมีลุ้นในรอบคัดเลือกทวีปเอเชีย
ในช่วงเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบใน รายของทางด้าน
ทัศน์ดาวกับพรพันธ์เนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะฟิตสมบูรณ์กลับมาพร้อมลงสนามนะครับ
โดยแผนการเตรียมทีมนะครับจะให้นักกีฬาเดินทางไปประเทศโปแลนด์ในช่วงก่อนการแข่งขันหนึ่งสัปดาห์

ซึ่งจะเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมหลังจากจบการแข่งขันวอเล็กบอลถ้วยก่อนนะครับ